จะเป็นแฟนกับดาราเป็นแฟนกับซุปตาแต่ละทีเนี่ยโอ้โหประวัติโปรไฟล์ต้องไม่ธรรมดา
หุ่นต้องแซ่บต้องเลิศจริงหรือเปล่าขนาดไหนเนี่ยเอาไปชมข่าวนี้พร้อมกันค่ะ
มาเปิดกันเลยดีกว่าอันนี้เพิ่งเปิดตัวหมาดเลยนะคะหวานใจของคุณพิมมาดานั่นเอง
เชฟบอสค่ะสุธิเกียจนะคะก็เข้ามาเปลี่ยนท้องฟ้าหลังฝนของสาวสุดสตรอง
พิมพิมมาดาให้กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งคุณ
ซึ่งหนุ่มคนนี้เป็นดีกรีถึงเชฟใหญ่ประจำร้านอาหารญี่ปุ่นที่นี่เลย
ฉันอยากไปมากศรีพันวาภูเก็ตแถมยังพ่วงด้วยความแซ่บด้วยกล้ามเน้น
ซิกแพคแน่นมาด้วยนะจ๊ะอันนี้เป็นเชฟจริงเหรอ

พ่อครัวศรีพันวานี่เขาเลิศทั้งนั้นเลยนะ

ฉันแอบส่งคุณปาวานนี่ก็แซ่บอยู่
ไม่ธรรมดาตั้งแต่เชฟยันเจ้าของเลยนะคะ
เอาไปต่อกันที่กัปตันหนุ่มไฮโซค่ะ
คุณฤทธิกาชัยหวานใจสุดที่เลิฟของเนยวรัฐานั่นเอง
คนนี้ก็มาแหม่เนี๊ยบตั้งแต่หัวจะหลดเท้านะคะ
ด้วยความที่ว่าเป็นนุ่มแบบเมโทรเซ็กชวนไงคุณ

โดยเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยโอ้โห

แถมใจป่าสุดด้วยนะคุณ
พาสาวเนยท่องโลกต่างแดนแบบถี่ยิบเลยทีเดียว

บินกลับมาที่ประเทศไทยกันต่อนะครับ
ทายาทคนสุดท้องของอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่

ถึงแม้จะเป็นคู่รักรุ่นเล็กนะคุณ
ไม่ค่อยมีโมเมนต์อวดซิกแพคเหมือนคู่อื่น
แต่ก็ขอใช้ความสวีทเข้าสู้เข้าหาผู้ใหญ่ออกบ่อยด้วย
เขาห่วงพ่อผู้หญิงเขาห่วง
เอาไปปิดท้ายกันด้วยหนุ่มบูมบวรวานิสค่ะ
สามีสุดหล่อของเน็ตไอดอลสาวยุค เก้าสิบ อย่างพวกเรา

หนุ่มคนนี้มีดีกรีเป็นทายาทของตระกูลนักธุรกิจดังที่จังหวัดระยองค่ะ

หนุ่มโสดสาวโสดทั้งหลายก็ได้แต่มองแล้วก็อิจฉากันไปต่อไปแล้วกันนะจ๊ะ